คุณผู้ชมคะทีนี้พาไปดูที่นนท์กันหน่อย
นนทบุรีเนี่ยโอ้โหตรงหอนาฬิกาตรง หน้า ศาลากลาง ตรงท่าน้ำ นนท์นะนะ
เออ พาไปดูบรรยากาศนี่นี่ตรงนี้

เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ค่ะ
น้ำยังเจิ่งอยู่ยังท่วมอยู่

หนุนด้วยมันทำให้เป็นแบบนี้ ใช่พี่เบิร์ตแล้วภาพอันนี้คือตอนสักประมาณทุ่มหนึ่ง

ตรงจุดนี้หอนาฬิกาท่าน้ำนนน้ำอยู่เต็มพื้นที่แล้ว
แล้วถามว่าแล้วสามทุ่มมันจะเป็นยังไงทุ่มครึ่งขนาดนี้
โอ้โหสามทุ่มเนี่ยน้ำขึ้นเต็มที่
แล้วก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางหนึ่งเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตร
แล้วบางจุดนะสูงเกือบครึ่งล้อรถเมย์
ริมถนนเราเห็นว่าอะไรมีพ่อค้าแม่ค้ายืนแช่น้ำขายอาหาร
คือมีไม่เยอะค่ะแต่ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป
ยังทำงานอยู่เพื่อที่จะได้เงิน
ตรงนี้เนี่ยปกตินะถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาปกติ
ไม่ได้มีน้ำท่วมแบบนี้คนจะเยอะคนจะแน่น
เพราะว่าจุดตรงนี้มันเป็นจุดที่ผ่านไปมาจากตรงท่าเรือท่าน้ำนนท์นะคะ
แล้วคนที่กลับจากทำงานมาทางเรือด่วน
มาทางเรือข้ามฟากไปฝั่งบางศรีเมืองก็จะต้องมาตรงจุดนี้
ให้ดูตรงหอนาฬิกาไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดูเมื่อวานช่วงน้ำหนุน ช่วงบ่ายครับ
น้ำฝนมาทะลักฝ่าแนวกั้น
ท่วมหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่าของที่นนทบุรีเดี๋ยวดูภาพหน่อยค่ะ
อยู่แถวหอนาฬิกานั่นแหละแล้วเด็กทำยังไง
เด็กจากโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีโรงเรียนเทพประธานพร
แล้วก็โรงเรียนรัฐนาธิเบสแถวท่าน้ำนนดูสิเนี่ย
เลิกเรียนแล้วพ่อแม่ไปรับ ลุยน้ำโอ้โห

ใช่ใส่เสื้อกันฝนกลางร่มเนี่ยมาดูน้ำตรงหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่าเนี่ยนะคะ
มองไปนี่คือเหมือนแบบเป็นบึงเป็นทะเลอะ
บางจุดน้ำท่วมสูงเหนือเข่านี่ดูสิย่ำไปก็รองเท้าหลุดแบบนี้นะคะคือ
ก็ต้องฝ่าสายฝนกลับบ้านกันหลังเลิกเรียน
เตรียมถุงพลาสติกไปเตรียมรองเท้าแตะไป

พออยู่ในจุดที่แห้งรีบเอาน้ำล้างให้น้องนะคะ
โอ้ไม่รู้ว่าบางโรงเรียนจะปิดการเรียนการสอนไปก่อนหรือเปล่า
เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงสอบไฟนอลด้วยไง